เอาคุณค่ะไปต่อกันที่นี่มาสายลูกทุ่งแล้วใช่ไหม

คนนี้หลายคนนะคะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ก็
แต่ว่าถือเป็น หนุ่มที่ หล่อ ดิฉันเคยเจอเน็ตไอดอลเลยแหละ
คือตัวจริงน่ารักดูดีดูมีอะไรมาก
คุณหน้าใสมากถือว่าเป็นเน็ตไอดอล
ลูกทุ่งอีสานหน้ามนต์คนนี้เลย
เบิ้ลปฐุมราชหรือว่าอาทิตย์สมน้อยค่ะ
ยังทำหน้าที่ลูกกระตันยูต่อพ่อแม่นะคะ
จากที่จะมามอบความสุขเป็นศิลปินให้กับเราแล้วนะคะ
พอล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ควักเงินกระเป๋าหลักแสนเลย
ซื้อที่ดินในจังหวัดบ้านเกิดอำนาจเจริญค่ะ

หลังจากที่เข้ามาเป็นนักร้องอย่างเต็มตัวค่ะ
คือที่ผืนนั้นผมผมจำได้ว่าตั้งแต่สมัยผมยังเด็กเนี่ย
ผมเข้าไปเตะบอลไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่ง

ผมก็เลยตัดสินใจเก็บเก็บแล้วก็โอนให้แม่

มาเป็นของเป็นชื่อผมด้วย

ซื้อของขวัญอยู่แล้วตั้งแต่ที่ดินชิ้นแรกนะครับ
ชิ้นที่สองก็เป็นรถรถกระบะ

แต่ว่าคนจะดังคุณต้องมีประเด็นดราม่าตามมานะคะ
เป็นประเด็นภาพโชว์ของลับที่เหล่าชาวเน็ตตั้งประเด็นเมาส์เลยค่ะ
หนุ่มในภาพดังกล่าวเนี่ยดูหน้าตาละไม้คล้ายกับหนุ่มเบิ้ลนะ
เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้เก้งกวางชะนีทั้งหลายเนี่ย

ว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ ก็ไม่ตกใจเพราะว่ามันมันไม่ใช่ภาพของตัวเองแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองอยู่แล้วไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ
ถ้าเรารู้ตัวว่ามันไม่ใช่เรา เราก็จะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือภาพหลุดแบบนั้น คุณอันเนี้ยเพลงดังของเขาคืออ้ายมีเหตุผล

คุณรู้ไหมยอดวิวนะร้อยล้านวิว

ของน้องเบิ้ลออกมาแต่น้องยืนยันว่าไม่ใช่ใช่ไหมแล้วน้องก็ยืนยันแบบบริสุทธิ์ใจด้วยนะ
เขาบอกว่าคนถ้าแบบมันไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกเนาะ